อารมณ์เปลี่ยวอยากจะมีความสุขส่วนตัวบนรถ
เปิดภาพโป๊เปิดคลิปโป๊

เกิดอาการเกร็งจนรถเสียหลัก
พุ่งชนรถยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์

ตำรวจเข้าไปตรวจสอบถึงกับอึ้ง
พบปกซีดีโป๊แล้วก็ท่อพีวีซี
ที่เขาใช้เป็นอุปกรณ์สร้างความสุข

ไปดูข่าวนี้กันนะครับคุณผู้ชมครับ
ตอนแรกคนก็นึกว่าอุบัติเหตุนี้เกิดเพราะอะไร

หลักฐานคาตาเลยค่ะ
ชาวบ้านบอกมันแก่ผ่าเนี่ยโอ๊ยทุเลศอะไรอย่างนี้นะฮะ
ชาวบ้านก็ต่อว่าเลยเพราะมันทำให้เกิดอุบัติเหตุสร้างความเสียหายนะครับ
ตำรวจชุดสืบสวนสพเวรุวันจังหวัดขอนแก่นเข้าควบคุมตัว
นายสายชนอายุสี่สิบสามปีชาวจังหวัดนครสวรรค์
หลังจากขับรถบรรทุกเล็กรับส่งของพุ่งชนรถยนต์
และรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ภายในซอยมิตรภาพ ยี่สิบห้า
เขตเทศบาลนครขอนแก่นได้รับความเสียหายไปสามคันนะฮะ
ตำรวจก็เห็นสภาพของคนขับรถเป็นแบบเมื่อสักครู่นี้
กางเกงทำไมมันถกไปถึงเข่า
ทำอะไรอยู่นะฮะตำรวจก็ถามทำอะไรอยู่

ปวดปัสสาวะหรือเปล่าแล้วท่อนี้เอาไว้ทำอะไร
เออนะครับตำรวจตรวจสอบพบคนขับรถก็อยู่ในอาการตกใจ
และกางเกงที่สวมใส่ก็ถกลงมากองอยู่บริเวณหัวเข่า
บนถนนใกล้กับประตูรถฝั่งคนขับ
อกจากนี้นะครับยังพบอุปกรณ์ที่คนขับใช้สำหรับช่วยตัวเอง

ไม่รู้เขานะ แต่เขาใช้ไว้เป็นอุปกรณ์ของเขานะฮะ

และประชาชนที่มามุงดูเหตุการณ์ที่ตอนแรกนึกว่าเป็นอุบัติเหตุธรรมดา
ก็ตกใจเหมือนกันนะครับแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์
ถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของคนขับรถ
ที่ช่วยตัวเองบนรถขณะขับขี่และทำให้เกิดอุบัติเหตุครั้งนี้นะครับ

เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังว่าขณะที่กำลังนั่งทำงานอยู่
จู่รถบรรทุกส่งของคันนี้พุ่งข้ามเกาะกั้นช่องทางจราจร
จะพุ่งเข้ามาภายในซอยอย่างรวดเร็ว
ที่รถคันดังกล่าวจะชนเข้ากับรถยนต์

ผู้คนบริเวณนั้นโอ้โหต้องวิ่งหนีตายกันเลยนะครับ

ไม่พบว่าคนขับลงมาจากรถเกิดเหตุ

กระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจสพเวรุวัน
อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุเข้ามาตรวจสอบ
ก็เพราะว่าคนขับยังอยู่ในรถสภาพเปลือยท่อนล่าง
ก็ตำรวจคาดว่าขณะคนขับรถมาเกิดอารมณ์เปลี่ยว
ช่วยตัวเองนะครับทำให้สติไม่อยู่กับการขับรถ

เจ้าหน้าที่ได้สอบสวนคนขับรถแต่ยังให้การวกไปวนมา
ควบคุมตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่สพยมหาวิทยาลัยขอนแก่น
เพื่อเตรียมแจ้งข้อหานะครับและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
คือตอนนี้ตำรวจต้องสอบปากคำอยู่
เอาให้ชัดว่าช่วยตัวเองบนรถหรือเปล่า
นะครับเกร็งสุดขีดซีดสุดฤทธิ์อะไรนะฮะ
ชนทีเดียวสามคันรวดเลย นะคะใช่นะครับ